คุณผู้ชมคะมาดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะ
ที่จังหวัดตรังคือไม่รู้ว่าด้วยสภาพอากาศที่ร้อนจัดหรือเปล่า
ก็เลยทำให้ผู้ชายคนนึงเขาเสียชีวิตค่ะ
บ้านพักสภาพที่มีเหมือนเป็นน้ำลายฟูมปากค่ะ
แล้วด้วยความที่เขาดื่มเหล้าหนักด้วย
ญาติ ภรรยาห้ามแล้วแต่ก็ไม่ฟังนะคะ
ท้ายที่สุดส่วนหนึ่งเป็นเพราะพิษสุราฆ่าชีวิตนะคะ
แล้วก็ญาติก็เชื่อว่าอากาศร้อนด้วยหรือเปล่า
แล้วก็กินเหล้าตอนอากาศร้อนแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะนี่ตำรวจสพเมืองตรังก็ได้รับแจ้งเหตุ
มีคนเสียชีวิตในบ้านพักบนถนนเพลินพิทักษ
ตำบลทัพเที่ยงในเขตเทศบาลนครตรังนะคะ

ที่บ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักชั้นเดียว

สภาพคือนอนหงายเสียชีวิตบนพื้นในบ้าน
ไม่สวมเสื้อแล้วก็มีคราบเป็นคราบอาเจียนบริเวณปากนะคะ
ก็ระบุว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สิบสาม ชั่วโมง
แล้วยิ่งช่วงนี้อากาศร้อนจัดร้อนอบอ้าว
อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้ตายเกิดอาการช็อกชักเกร็ง

ญาติเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าผู้ตายดื่มสุราหนัก
ดื่มเป็นประจำแล้วทานข้าวน้อย
อาศัยอยู่บ้านคนเดียวรักอิสระไม่ได้ทำอาชีพอะไร
ลูกก็จะเป็นคนส่งเงินมาให้ใช้เป็นประจำ

ก็คือนางภัยรัฐลุกเซ็นอายุหกสิบสี่ปี

เมื่อวานภรรยากลับมาที่บ้านก็ไม่เห็นสามี
แต่ตอนกลับมาภรรยาไม่ได้เข้าไปดูในห้องนอน
ปกติแล้วภรรยาไม่ค่อยได้นอนที่บ้าน

แล้ววันนั้นเนี่ยพอมาถึงบ้านไม่เห็น

ทีนี้รุ่งเช้าก็ยังไม่เห็นว่าสามีจะขับรถออกไปข้างนอก
เข้าไปดูในห้องนอนปรากฏว่าสามีเสียชีวิตแล้ว
ภรรยาก็บอกด้วยนะคะว่าสามีดื่มเหล้าเก่ง
เคยเป็นโรคปอดก่อนหน้านี้ก็มีการรักษาตัวจนหาย
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยดื่มเหล้าบ้างแต่ช่วงหลังมาค่ะ
ดื่มเหล้าติดกันเป็นเดือนไม่หยุด
เคยดื่มมากจนน็อกเป็นวันเลยนะคะอันนี้ภรรยาบอก
ทีนี้พอสามีหายน็อกเนี่ยกลับมาก็ดื่มอีก
ทั้งภรรยาทั้งลูกก็พยายามห้ามตลอด
แต่ว่าสามีก็ไม่ฟังมีการด่าสวนกลับมาอีก
จนครั้งนี้มาเสียชีวิตนะคะ แกนะก็ดื่มเก่งดื่มเหล้า แล้วเมื่อก่อนมันเป็นโรคปอดแล้วก็รักษาหายแล้วรักษาที่โรงพยาบาลนั่นแหละหาย พอหายแล้วก็ ก็หยุดมาก็ เมื่อก่อนนั้นกินมั่ง
หยุดมั่งเดี๋ยวนี้กินเป็นเดือนเลยไม่หยุดนะกินจนนกนอนติดตี้อ้วกแตกอ้วกเตนอ้วกอยู่นั่นเป็นวันๆแล้วก็ฟื้น พี่ก็เอายาเอาขนมอะไรมาให้แล้วพอหายก็ยังชั่วลุกขึ้นเดินได้ก็ไปกินอีก มันหยุดไม่ได้แล้ว ซึ่งทางญาตินะคะ ก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตครับ
ก็มีการนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ ครับ